อัปเดตอาการป่วยของพี่เสกโลโซกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
ภรรยาก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐ
ว่าได้พาลูกสาวคนกลางอย่างน้องกวางเนี่ย

ซึ่งคุณเสกเองเนี่ยออกอาการดีใจสุดเลยนะ

น้องกวางยังซื้อหนังสือของนักเขียนคนโปรด
และตุ๊กตาไปเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อด้วย
ส่วนอาการโดยรวมในวันนี้พี่เสกสดใสขึ้นเยอะเลยนะคะ
ลดความแรงของยาลงทำให้ไม่เบลอ
เพราะกลัวว่าคนไข้จะแอนตี้การรักษา

ถ้าพูดถึงอาการก็คือก็คือยังไม่นิ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใจล่าเริงสดใสยืนคุยเฮฮาแข็งแรงสบาย
แบบแบบไอ้เนี่ยฟิตมากอะ
เมื่อวานที่คุณหมอปรับยาแล้วบอกว่ายังมีเบลอๆอยู่

วันนี้ไม่เบอร์เลยวันนี้ไม่เบอร์เพราะว่าคุณหมอไม่ไม่ให้ยาแรง
ลดลงมาเพราะว่าเดี๋ยวคนไข้เบลอแล้วจะแอนตี้ยา
ต้องใจเย็นหน่อยก็เลยต้องลดลงมาหน่อยเพราะว่า
ถ้าเกิดให้ยาเขาแรงไปไปเร่งอย่างนี้
คนไข้เขาจะเขาจะแอนตี้ยาแล้วเขาก็จะแบบขย
อะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาไม่ชอบอาการแบบนั้น
จากที่เมื่อวานนี้ใช้ยาค่อนข้างที่จะแรง
ทำให้คุณเสกออกอาการเหม่อลอยนิดคือเบลอหน่อยนะคะ
วันนี้ก็ปรับยาลดลงมานิดนึงแล้ว

พี่เสกเป็นไบโพล่าระยะที่สามนะคะ
คือถ้าหลุดจากระยะนี้ไปเนี่ยอาจจะเข้าขั้นโรคจิตได้
แต่คุณหมอว่าโชคดีนะที่ยังมาหาคุณหมอทัน
ใช่ก็ตอนนี้อยู่ในการดูแลของทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดแล้วนะคะ
สำหรับแฟนที่เป็นห่วงอาการของพี่เสกก็สบายใจใจชื้นกันขึ้นได้แล้ว
เพราะว่าตอนนี้พี่เสกได้รับการรักษาอย่างถูกวิธีแล้ว